ยังคงมีความคืบหน้าเรื่องของคดีหวยสามสิบล้านอลละเวงนะฮะ
วันนี้ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีการไปประชุมชุดสืบสวนที่ทำคดีนี้

ใช่แล้วเห็นบอกว่าใกล้จะจบแล้วนะ
เรารอผลสรุปสักที

ข้ามปีกันมาเขาบอกว่าสิ้นเดือนนี้จะรู้ผลคุณผู้ชม
มาดูกันหน่อยว่าตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้วนะฮะ
ตำรวจสอบสวนกลางมีการประชุม
แนวทางสืบสวนคดีสลากินแบ่งรัฐบาล
ถูกรางวัลมูลค่า สามสิบ ล้านบาทที่กองบังคับการปราบราม
โดยมีพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เป็นประธานในการประชุมพร้อมระบุว่า
คดีนี้น่าจะสรุปผลได้ไม่เกินสิ้นเดือนนี้
เพราะเชื่อมั่นในศักยภาพการทำงานของตำรวจ
กองปราบรามโดยเพราะว่ามีการทำเป็น
ขบวนการคล้ายคดีครูจอมทรัพย์นะครับ
ส่วนผลนะฮะก็เป็นผลการตรวจหลักฐาน
นิติวิทยาศาสตร์และรายละเอียดต่างนั้นไม่สามารถเปิดเผยได้
เพราะว่าอยู่ในสำนวนของคดีครับ
คือถ้าเกี่ยวข้องกับใครนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือใครก็แล้วแต่นะเราก็ต้องเรียกมามาสอบหมดอยู่แล้วครับ ตอนนี้มีไหมคะ เท่าที่ปรากฏใช่ไหมอาจจะมีบางส่วนนะอาจจะมีบางส่วนครับ ก็คือบางส่วนนะครับนะครับอยู่ในสำนวนนะครับ ก็อาจ คือขอขอสงวนไว้ก่อนดีกว่านะครับ ขอก็ยังไม่ไม่บอกนะครับก็ปล่อยให้กองปราบทำไป เกี่ยวข้องในรูปแบบ ไหนยังไง ตำรวจ ชั้นผู้ใหญ่ด้วยไหมคะตำรวจชั้นผู้ใหญ่ด้วยไหมคะ
ก็อยู่ในสำนวนนะครับ ขอไม่ตอบดีกว่านะฮะขอทำงานก่อนครับ
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วคดีนี้ก็คล้ายถ้าพูดไปแล้ว
ก็คล้ายๆอาจจะเป็นคล้ายๆครูจอมทรัพย์ ลักษณะแบบนั้นนะครับ
อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมนะนะครับ

การที่โอนสำนวนมาให้กองปราบทำเนี่ยนะ
หนึ่งไม่ได้รับความเป็นธรรมสองประชาชนสนใจสามเป็นขบวนการ

โดยทางพลตำรวจโทษธิติราช หนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

ว่าขณะนี้การสอบสวนหาพยานหลักฐานของกองบังคับการสอบสวนกลาง
มีความคืบหน้าจนได้พยานหลักฐานมากพอที่จะพิสูจน์ได้ว่า
ใครเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริงแล้วนะคะ
เพียงแต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้
เพราะว่าต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ครอบคลุมชัดเจนก่อน
ก็คาดว่าสิ้นเดือนกุมภาพันธ์จะสรุปสำนวนคดีได้แน่นอน
เรื่องต้นเชื่อค่ะว่าคดีนี้มีผู้ร่วมขบวนการหลายคน
แต่จากข้อมูลยังไม่พบว่ามีตำรวจชั้นผู้ใหญ่เกี่ยวข้องกับขบวนการ
เป็นเพียงกลุ่มบุคคลที่มีความเชื่อว่าฝ่ายตัวเองเป็นเจ้าของตัวจริง
ก็เลยเข้าไปมีส่วนร่วมในขบวนการดังกล่าวด้วย
อยากรู้เหลือเกินตอนจบจะเป็นยังไง

มันจะมีอีกฝ่ายหนึ่งแหละที่พูดจริงอีกฝ่ายหนึ่งพูดไม่จริง

ส่วนประเด็นการสืบสวนขัดแย้งกับตำรวจภูทรภาคเจ็ดหรือไม่นั้น
ผู้บัญชาการสอบสวนกลางระบุว่าแนวทางการสอบสวนของแต่ละหน่วยงานแตกต่างกันครับซึ่งที่ผ่านมากองบัญชาการสอบสวนกลางมีพื้นฐานการทำคดีหลากหลายแล้วก็หลายค
มีความใกล้เคียงกันกับคดีนี้ จึงเชื่อว่าแนวทางการสอบสวนของตำรวจสอบสวนกลางจะสามารถหาข้อมูลได้ชัดเจนมากขึ้นครับ